คุณผู้ชมครับจากกรณีข่าวมิจฉาชีพนะฮะ
ประกันรายได้ข้าวอะนะ เขาบอกว่ากดไปเกือบจะหมดสมุดบัญชีเลย
ล่าสุด ธนาคารบอกว่า ไม่จริงนะ ไม่จริงที่จะมีการกดเงินออกจาก
ก่อนหน้านี้เราเอาบัตรให้ผู้ใดกดให้เราบอก คุณผู้ชมครับ นี่แหละฮะเป็นคลิปต้นเรื่องเหตุเกิดบ่ายโมง
สิบนาทีวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา

คุณตาอายุหกสิบเอ็ดปีครับไปกดเงิน
จากโครงการประกันรายได้ข้าวของรัฐ

นะท่านกดไม่ค่อยเป็นนะครับ
ดไม่ค่อยเป็นก็เลยวานให้ผู้หญิงคนหนึ่งกดให้
แกบอกเงินหายไปหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เหลือติดบัญชีอยู่แค่ยี่สิบห้าบาท
ค่ะนะทีมข่าวในลงพื้นที่ไปนะครับ
พบคุณตายุหกสิบเอ็ดในคลิปชื่อคุณตาสุบันบุญเลิศ
นะฮะเล่าบอกว่าฉันเนี่ยทำนาสิบไร่นะ
เป็นนาตัวเองสามใช่ไหมไปเช่าเขาเจ็ด
ก็ต้องได้เงินจากโครงการประกันของรัฐบาลหนึ่งหมื่นบาท
แต่มีเงินโอนมางวดแรกเนี่ย
แล้วตอนไปกดเงินเนี่ยนะมีผู้หญิงคนหนึ่ง
มีผู้หญิงคนหนึ่งสวมหมวกกันน็อกกดเงินอยู่ข้างหน้า
ฉันก็ขอให้ผู้หญิงคนนั้นละกดเงินให้
ปรากฏว่าเมื่อผู้หญิงคนนั้นนำบัตรไปกดแล้ว
บอกว่าคุณตาในบัญชีมันมีแค่ยี่สิบห้าบาทยี่สิบหกสตางค์เท่านั้นเอง
แล้วก็เดินไป นะฮะแต่ตอนนั้นคุณตาคิดว่าเขาเดินหนีไป
คือคิดว่าเขากดตังค์ไปแล้วแล้วก็เอาตังค์ไป
ทำให้เงินในบัญชีตาเหลือแค่ยี่สิบห้าบาทตาเข้าใจแบบนั้นนะ
คุณตาตั้งใจว่าวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยที่นั่งอ่านข่าวอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพอธนาคารเปิดจะไปติดต่อธนาคารไปดู

พาคุณตาไปเหมือนกับลงบันทึกประจำวัน
จะต้องเอาใบแจ้งความมาเริ่มให้ธนาคาร
มาให้ธนาคารในวันนี้วันทำการ

ส่อแววโอละพ่อแล้วนะครับเพราะ ว่า อ้าว
ที่พูดได้เพราะว่าธนาคารทกศโดยผู้จัดการเนี่ย

นะเอ้าเอาภาพสมุดบัญชีขึ้นมาหน่อย ค่ะ

สมุดบัญชีนี้คุณผู้ชมดู

มันมีเงินเข้า เจ็ดพันสองร้อย ใช่ไหม

ครับ คือน่าจะเป็นโครงการแหละเพราะเมื่อกี้เขาบอกแล้ว เจ็ดพัน ถูกไหม อืม
อ่าแล้วมันก็จะทำให้มียอดรวม

แล้วพอวันที่ยี่สิบหกที่มีการไป
อัพสมุดอะอัพบุ๊กเนี่ยเรียกอัพบุ๊กเนี่ย

มันโชว์ยอดหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบบาท

อ้าวแล้วยอดตรงนี้คือน่าจะเป็นการถอนเหรอ?
เมื่อกี้ผมน้ำแข็งทีมงานช่วยกัน
ขอดูไอ้คำย่อข้างหน้า

แสดงยอดรวมการถอนที่ไม่ได้ปรับสมุดเวลามาเป็นเวลานาน
ก็คือเหมือนกับไปถอนตังค์หลายรอบหลายรอบรอบ

ก็เลยออกมาเป็นหมื่นกว่า ใช่
โดยไม่ได้อัพบุ๊ก หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท

คุณตาลองนึกดูซิว่าก่อนหน้านี้

ยอดรวมการถอนที่ไม่ได้ปรับสมุดเป็นเวลานานครับ